ข่าวนี้ทำเอาตกอกตกใจอยู่เหมือนกันนะคะ
กรณีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอล
ที่เขาเดินทางเข้ามาในประเทศไทย

ก่อนจะสามารถออกไปท่องเที่ยวด้านนอกได้
ก็คือต้องรอผลว่าผลออกมาเนี่ยบวกหรือลบ

แล้วปรากฏว่าผลตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าออกมา

คือติดโควิดสิบเก้าแต่เป็นโควิดสิบเก้าสายพันธุ์เดลต้า

นายโอฮัทอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวอิสราเอลนะคะ
เพราะว่าเป็นความผิดฐานบุคคลต่างด้าวเข้าราชนาจักร
ไม่ปฏิบัติตามพรบโรคติดต่อและพรกรฉุกเฉิน
ล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงตำรวจท่องเที่ยวตำรวจสพบผุด
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอกเกาะสมุยและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเกาะสมุย
เจอตัวนะคะ ไปรับตัวเลยจากร้านอาหารแห่งหนึ่ง ครับ
แล้วก็ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าอีกครั้งหนึ่ง

ไปดูไทม์ไลน์กันนิดนึงนะคะอย่างที่บอกว่าเขามาไทยตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคม
หลบหนีจากโรงแรมย่านสุขุมวิทย์ก็คือพื้นที่สอนอทองหล่อนะคะ
เรียกแท็กซี่จากโรงแรมไปพัทยาชนบุรี
พอไปถึงพัทยาไม่แสดงเอกสารการเดินทางและเอกสารการตรวจโควิด
โรงแรมไม่ให้เข้าพักเขาก็ยังท่องเที่ยวอยู่ในพัทยานะคะ
สิบเก้าธันวาคมเข้ากรุงเทพเช่ารถตู้ไปภาคใต้
ธันวาคมตอนเช้าปรากฏตัวอยู่ชุมพรแล้วไปสมุยในวันเดียวกัน
บ่ายสองโมงครึ่งลงเรือเฟอรี่เข้าเกาะสมุยและพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งบนเกาะสมุย
วันนี้ติดต่อมอบตัวก็เลยต้องรับตัวแล้วก็พาไปดูผลตรวจที่ตรวจอีกรอบนึง
แล็บของโรงพยาบาลเอกชนบนเกาะสมุยอะค่ะปรากฏว่าเขาบอกว่าผลเขาเป็นลบ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องตรวจอีกครั้งหนึ่ง ตามมาตรการก็คือต้องรออีกหกชั่วโมงถึงจะรู้ผล ครับ

คือนายคนนี้อ้างว่าเขาตรวจของเขาเอง

ไม่ได้ค่ะก็ต้องรอผลนะคะคืนนี้จะรู้นะคะ
แล้วถ้าเขาติดจริงเนี่ยโอ้โหที่เขาเดินทางไปไหนต่อไหนเนี่ย
กลายเป็นเสี่ยงเราต้องกักตัวกันหมดนะคะ
คือผู้ชายคนนี้เข้ามาไทยสิบเจ็ดธันวาคม
แต่ยังไงคุณก็ต้องรอนั่นแหละต้องรอคืนนึง

ใช่ค่ะจริงผลมันรอไม่นานนะคะ
เขาควรจะรอไม่ควรจะหนีออกมานะคะ
ทีนี้ค่ะมาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรานิดนึงนะคะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นตัวเลขในวันนี้ก็ยังสูงอยู่นะคะ

เสียชีวิตเพิ่ม สามสิบเอ็ด รายค่ะ
มีคนที่ยังรักษาอาการอยู่ สามหมื่นแปดพันสองร้อยสอง ราย
ส่วนผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า รวมแล้ว สาม เข็มเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยล้านหกแส
นี่ค่ะก็ยังต้องรณรงค์เรื่องของการฉีดวัคซีนนั่นแหละ
แล้วก็มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า